คุณคะบอกเลยว่าวันนี้นะคะ

คันแล้ว ตอนนี้ไม่คันแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่คันแล้ว
ตอนนี้เขามีแต่รวยรวยรวยปังปัง
ร่วมกับหวานใจนะคะคุณคุณแจ๊คธนพลวางรากฐานถึงขั้น
นี่แหละจะเป็นธุรกิจตัวเด็ดเลยนะคะ
วันนี้ค่ะเรามีสกูปพิเศษมาฝากกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางการทำธุรกิจของเธอนะคะ รวมถึงเรื่องอื่นๆกันด้วยนะคะอะไปชมสกู๊ปพิเศษกันเลยค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครั
โอ้โหวันนี้ต้องขอเชิดนิดนึงนะฮะอืมรู้สึกว่าเรามาแบบหรูหราฟูฟ่าต้องบอกว่าวันนี้เป็นบุญร่างกายมาก
จริง ๆ ที่ได้แบบว่าได้นั่งรถคันนี้นะครับสารถีของเราไม่ใช่ใครมาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆน้อง
จ๊ะอาสยามสวัสดีครับโอ้ยวันนี้เห็นว่าเลิกดีคันแรกเพิ่งถอยมา
นี่จะให้ดูความใหม่นะครับคุณผู้ชม
ดูนะจ๊ะพลาสติกยังมีอยู่
บอกไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะอยากให้ดมกลิ่นด้วยจริง
นางยังเปิดแอร์ไม่เป็นเลยขอพูด
เฮ้ยพี่ถอยหลังยังไงอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงเลือกที่จะแบบเป็นคันนี้ลูก
แล้วคันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือที่สุด

เราต้องบอกเลยว่าเราได้กำไรจากธุรกิจ

ที่เราทำงานมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาซื้อเป็นกำไรชีวิตเรา

แต่ฉันขับปอเช่คุณค่ะซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างนี้

โอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนละ

แต่ไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่

ต้องบอกว่านางจัดเต็มมาด้วยสีอะไรเอ่ย

การที่มีคันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของการเป็นนักร้องอย่างเดียว

ขอโชว์ค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม

ขอบคุณไทยรัฐค่ะ

จริงแล้วอันนี้ไม่ใช่เงินร้องเพลงเลย

ต้องบอกเลยว่าขายสครับก็ขับปอเช่ได้
แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้ลงทุนเองคนเดียว
มีเฮียช่วยลงทุนด้วยเฮียแจ๊ค
แต่กำไรเป็นของเราคนเดียว
หลังเล็ก

คนก็มาเอาของกันอะไรอย่างนี้
จริงแล้วอีกสองหลังมีทั้งหมดสามหลัง สวยไหมรถรถมีสามคันสี่คันสี่คัน คือ สามหลัง สวยเออเออยังไง

บ้างเห็นลูกสาวทำให้ขนาดนี้ คุณพ่อคุณแม่มาด้วย แล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ
คุณไม่รู้จักว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็มีท้อมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราพอเราเห็นรอยยิ้มพ่อแม่จ๊ะไม่เคยให้พ่อแม่รู้ความทุกข์ของจ๊ะเลย
ไม่ว่าจ๊ะจะเจอปัญหาอะไรจ๊ะไม่เคยให้พ่อแม่รู้เลยแต่จ๊ะจะเอาความสุขให้รู้
อย่างวันนี้ธุรกิจจ๊ะประสบความสำเร็จจ๊ะเชิญพ่อแม่มาพ่อแม่ให้มาเจิมก่อน
อย่างแรกก่อนที่จ๊ะจะทำธุรกิจจ๊ะไปกราบเท้าพ่อแม่ก่อน
แม่พ่อหนูจะทำอันนี้นะอะไรอย่างนี้พ่อแม่ก็ประทานพรมาให้เราพี่
ก้อนแรกที่จ๊ะได้เงินจ๊ะไม่ได้มาซื้อรถอย่างเดียว
เออคือมันความเจริญของจ๊ะเกิดมาจากที่จ๊ะเป็นคนกระตันอยู่

พี่แจ๊คไม่ได้มาเพราะว่านางไปคุยธุรกิจที่ลาวกับเยอรมัน
ขอบคุณมากขอบคุณที่ดวงเป๊ะปังวังมะนาวที่สุดตอนนี้

วันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องบอกว่าดีใจกับน้องจ๊ะมาก
เราเห็นมาตั้งแต่แรกเลยจ๊ะคันหูนู่นนี่นั่นติดตามมาทุกผลงาน
วันนี้เธอประสบความสำเร็จจริงดีใจด้วยนะลูกนะ

จ๊ะ ครับ
สองร้อยห้าสิบกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปค่ะขายของก่อน ขายของไปแล้วนะ ไปแล้วนะ แล้วรถพี่จอดข้างหลังนู้นค่ะ จริงๆค่ะ เอาคันนี้ไหม
ได้เหรอ เห็นนั่งมาแล้วมัน ไม่ได้ค่ะถ้า
พี่เอาคนนี้ไปพี่ต้องมาผ่อนต่อนะคะ ผ่อนเดือน
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เจ็ดหลักใช่ไหม

ปิดแล้วปิดแล้วผม เอาไอ้เด้งเข้าไว้ จะไปที่ไหน จุดใหญ่
มาเจอน้องนัทผู้สื่อข่าวของเรา
เต้นชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำคัญหนูคะลูกทำรถเขาเป็นรอยหรือเปล่า
ทำเนียนมากเลยนะเปิดขึ้นรถจะขับกลับไป

นะคะดิฉันก็เนียนวันจันทร์เหมือนกันได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะคุณบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยนะคุณแจ๊คแล้วก็คุณจ๊ะเนี่ยนะยิ่งคบกันยิ่งพากันรุ่งนะคะ
มีผลงานเยอะที่สำคัญล่าสุดเห็นไหมมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วด้วย
พูดแบบเต็มปากเต็มคำขายสครับครีมเราได้พอร์ตเหรอหรือยังไง

เห็นไหมคุณจ๊ะเขาพูดบอกว่าคนนี้คู่ชีวิตหนู
มันก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาเนี่ยคุณจ๊ะเนี่ยนะเจอกับ
คุณแจ๊คตั้งแต่เด็กแล้วก็ประทับใจแล้วก็โอ๊ย
เขาปิ๊งคุณแจ๊คมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่างที่จ๊ะบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่า
ทุกวันนี้เขามีแบบนี้ได้เพราะว่าความกระตันอยู่ของเขา

วันแม่ที่ผ่านมาคุณจ๊ะเอาเงินสดไปให้คุณแม่ค่ะ
ค่ะคุณเป็นจำนวนเยอะด้วย ห้าแสนบาทค่ะ
ให้คุณพ่ออีก๓แสนบาทเบ็ดเสร็จก็๘แสนบาท
อยากจะเป็นญาติจังเลยญาติห่างก็ได้อย่างนี้ได้ไหม

ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนเรานะถ้าขยัน
คือคุณจ๊ะเขาทำงานแบบหนักมากทุกวันเลย
ตั้งแต่ระยะเวลาที่เขาอยู่ในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวมานะ
รับงานแทบทุกวันวันหนึ่งก็หลายงานด้วยไม่ใช่งานเดียวนะคะ

ก็ทำให้เธอมีเงินมีทองประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ได้นะคะ

คุณจ๊ะเนี่ยนะเขาทำธุรกิจ
ร้องเพลงเป็นนักร้องใช่ไหมร่ำรวยแต่